ไม่ใช่มีแค่นางงามที่รักเด็กเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
นักการเมืองก็รักเด็กกับเขาเหมือนกัน

เห็นเมื่อไหร่ก็ต้องปีกเข้าไปขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
โดยเฉพาะสองลุงเขาแข่งกันทำสัญลักษณ์ยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นซะด้วย
เด็กเล็กเด็กโตรักนิดหน่อยแต่พอเจอเด็กสาวขอถ่ายรูปเท่านั้นแหละ
ก็ต้องรักมากหน่อยแล้วเนาะ เนี่ย

เอาเอา นอนหลับฝันดีกันแล้วใช่ไหมจ๊ะสาวๆ
ส่วนลุงอีกคนก็ต้องหากิจกรรมหาเสียงทำไม่เว้นแม้แต่ละวัน
ตักไอติมเอ่ยแดนซ์เอ่ยเซลฟี่เอ่ย
แถมยังขยันเอียงแก้มให้บรรดาแม่ยกหอมกันคนละฟอดสองฟอด
แบบไม่มีคะเขินแหมแหมแหมแหมรุ่นนี้แล้วจะเอาอะไรมาเขินกันล่ะคะ ส่วนหนุ่มปากหวานต้องยกให้เขาล่ะ
เฮียอุดด้าจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไปร่วมงานวันเกียรติยศชมพูฟ้า
เมียบอกว่าตำแหน่งอะไรก็เป็นมาหมดแล้ว
แต่ที่ภูมิใจที่สุดก็คือการเป็นสิทธิ์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย

สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เฮ้